ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาหนึ่งล้านแปดแสนโดส

แล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวจะกระจายไปทั่วประเทศ

นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

จะกระจายส่งให้แต่ละพื้นที่ตามจำนวนที่เหมาะสม
โดยใช้สูตรนะครับที่กรมควบคุมโรคกำหนดเอาไว้
คือจำนวนประชาชนที่ต้องการความรุนแรงของการระบาด
ซึ่งบางจังหวัดจะได้มากได้น้อยไม่เท่ากันนะฮะ

ใช้วัคซีนสองโดสซึ่งหนึ่งโดส
สามารถดึงวัคซีนได้สิบสองเข็มจึงฉีดได้ยี่สิบสี่คน
ซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนที่มาลงทะเบียนจองไว้นะครับ

ที่ผลิตในประเทศไทยมีประสิทธิภาพ
นายอนุทินเนี่ยนะครับ ยืนให้กำลังใจ
แล้วก็ชูสองนิ้วปรบมือให้นายแดเนียลเคอร์เทส

คุณจุรายรัฐเรวงท่านอายุหกสิบเก้าปี
เป็นคนแรกที่ได้ฉีดวัคซีนท่านบอกว่า
ตั้งใจเลยตั้งใจมาฉีดวัคซีน
ที่จุดฉีดของกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางมาจากสุขุมวิทย์มารอตั้งแต่เช้านะครับ

ก็ได้ฉีดวัคซีนวันนี้ทันทีเลย
โอ้โหทันใจดีจริงนะฮะ
หลังฉีดแล้วท่านบอกว่าไม่มีอาการอะไรเลย
เหมือนวัคซีนทั่วไปที่เคยฉีดนะครับ
คุณจุแรรัฐบอกอีกนะครับว่าก่อนหน้านี้ศึกษามาเป็นอย่างดี
แล้วเธอเองก็มั่นใจในวัคซีนตัวนี้ครับ

ทันทีที่ได้รับการจัดสรรนอกจากจะฉีดในโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ยังเตรียมความพร้อมเพื่อฉีดให้ประชาชนทั่วไป
นอกพื้นที่ร่วมมือกับหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า จุด
คุณผู้ชมดูตามไปใกล้ที่ไหนดูที่นั่น
ในโครงการชื่อว่าไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
มีจุดฉีดวัคซีนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
เอส ซี จี บางซื่อเซ็นทรัลลาดพร้าว
เอส ซี จี สำนักงานใหญ่ มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ
แล้วก็ที่ต่างที่ปรากฏอยู่นะครับ
คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนนะครับ
ที่ลงทะเบียนไว้นะครับไปที่นั่นนะฮะ
เป้าหมายใน ยี่สิบห้า แห่งนะฮะจะให้บริการ สามหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น คน
เริ่ม เจ็ด มิถุนายนนี้ครับ